พังงะระเบิดเก้าสิบแปดลูกจมฝังกลางกรุง

คือคนที่ไปเห็นเป็นคนงาน
ขณะที่กำลังทำงานอยู่ในขั้นตอนเตรียม

โอ้โหวิ่งหนีแทบไม่ทันฮะ
กลัวสิคะกลัวจะระเบิดขึ้นมานะคะ
พื้นที่ที่อยู่ในการก่อสร้างนะคะซึ่งตอนที่ไปเจอเนี่ยก็บอกไปแล้วก็คือ
เป็นขั้นตอนของการเตรียมดินเพื่อตอกเสาเข็ม
เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นคนงานเขาใช้รถแบ็คโฮลขุดดินลงไป
ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรไปพบท่อนเหล็ก
ลักษณะคล้ายกับลูกระเบิดติดอยู่
และในที่ตักดินช่วงที่ตักขึ้นมาเนี่ยได้มาก่อนนะห้าลูก
ได้มาก่อนนะห้าลูกแล้วก็สงสัย
โอ้โหแต่หน้าตานี่บ่งบอกว่าเป็นระเบิดชัดเจนเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ที่คุมงานก่อสร้างสั่งให้คนงานรีบออกจากพื้นที่
แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
สำรวจก่อนมีทั้งหมด เก้าสิบแปด ลูก และหัวระเบิดอีก ห้า หัว
เป็นลูกระเบิดฝึกทิ้งจากอากาศขนาดยี่สิบห้าปอนด์
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะตอนนี้
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีลูกหัวจรวดขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว
ซึ่งจะใช้สำหรับฝึกทิ้งจากอากาศอีก ห้า หัวด้วยกัน
เมื่อวานพลตำรวจเอกศิวรารังสิพามนกุลบรองพบตร.
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ฝังดินลึกอยู่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
นี่แหละเราก็อยากรู้รุนแรงไหมจะระเบิดได้ไหม

รองพบตรบอกว่าระเบิดชนิดนี้ไม่ได้รุนแรงอะไร
ใช้ทิ้งจากเครื่องบิน เมื่อลงมาที่พื้น ตัวชนวนหางจะทำงาน
ทำให้เกิดควันขึ้นให้รู้ตำแหน่งที่ตกลงไป
ว่าตกลงไปในตำแหน่งที่ต้องการหรือไม่ตรงเป้าหรือไม่
เป็นระเบิดที่ใช้ฝึกบินเท่านั้น
ฝึกบินทิ้งทำลายทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมาย ค่ะ
แล้วระเบิดฝึกเป็นระเบิดที่ไม่มี ดินระเบิด
คือมันไม่ระเบิดเอาไว้ฝึกบินดูว่าจุดที่เราทิ้งเนี่ยมันตรงไหม
สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ระเบิดมันเป็นควัน เป็นควันเท่านั้นเอง

ว่าน่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลก
มีอายุน่าจะเกินสี่สิบห้าปีขึ้นไป

เนื่องจากไม่มีชนวนและดินระเบิด
ยืนยันไม่เกี่ยวกับความมั่นคงในปัจจุบัน
ว่ายังมีระเบิดตกค้างอยู่อีกหรือไม่

พลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัยโคศกองทัพอากาศ
บอกว่าระเบิดชนิดนี้ทางสหรัฐอเมริกานี่เป็นผู้ผลิต

ระเบิดรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะพบฝังอยู่ใต้ดิน
ใกล้กับบริเวณสะพานและสถานีรถไฟย่านบางซื่อสามเศษ
ก่อนหน้านี้เคยถูกทิ้งไว้ที่ริมถนนในอำเภอกุมภาวะปี
จังหวัดอุดรธานีห้าลูก

ครับแต่ว่ากรมสัมภวุฒหารอากาศก็ตรวจสอบแล้วนะ
ยืนยันบอกว่าไม่ใช่ระเบิดฝึกของกองทัพอากาศ
เพราะดูจากพื้นที่รอบจุดเกิดเหตุไม่เคยเป็นสถานที่

ว่าระเบิดฝึกซ้อมตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร

แต่มันก็ต้องย้อนไปสมัยก่อนสงครามโลกนะฮะ
สงครามโลกครั้งที่สองที่มีเป็นฐานปฏิบัติการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า